ช่วงเวลาแห่งการลุ้นระทึกเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา

รวมไปถึงคนในวงการบันเทิงบ้านเราสงสัยจะเบิร์ดคำซีว่าวจริงๆค่ะ

เจ้าพ่อของเราพี่ มนต์สิทธิ์คำสร้อยเงียบเลยนะคะ ค่ะ

เพราะว่าหลายคนยกให้เขาเป็นเจ้าพ่อที่แท้ทรูนะคะ
คือพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยเขาเคยโพสต์บอกเอาไว้ว่าตัวเองเนี่ยชอบเลขไหนบ้างเป็นพิเศษค่ะ

ปรากฏว่ารางวัลลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวเจ็ดเก้า
แฟนคลับหลายคนเฮกันยกใหญ่เลยนะ
เหรอเพราะพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยพาเฮงแท้ๆเลยคือเขาเอาไปกลับกันเองพี่มนต์สิทธิ์
ส่วนตัวเขาเองเนี่ยให้แต่โชคคนอื่น

พี่ยังไม่ถูกสักกับใบเลย
นะคะ นี่แหละเนาะคุณผู้ชมค่ะ อืม

เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อนะคะ
เพราะว่าทุกๆการลงทุนเนี่ย มันมีความเสี่ยง ค่ะ

เอาจริงนะพี่มนต์สิทธิ์อยากจะถามมากเลย
บอกคนอื่นจนมันเคลื่อนหรือเปล่า
อันนี้หลายคน ก็ถามพี่มนต์สิทธิ์ เหมือนกัน โอ้ อันเนี้ยเนี่ย
ดูตรงๆที่พี่มนต์สิทธิ์เขา โพสต์แบบเนี้ย เนี่ย

ทั้งเลขหน้าให้ทั้งเลขท้ายให้เยอะมาก

มันอาจจะเป็นลอตเตอรี่ผิดซองก็ว่ากันไป
ชีวิตยังมีความหวังเสมอค่ะ ใช่แล้วค่ะ